ล่ะไปที่เรื่องราวของสถานที่ฮอตฮิต
ที่ช่วงนี้เราก็จะต้องแวะเวียนไปดูกันหน่อยว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง

เกาะคำชโนธวังนาคินดินแดนพญานาคราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา
อยู่ที่ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงนะคะจังหวัดอุดรธานี
คุณดูสิชาวบ้านโอ้โหต่อคิวกันยาวเหยียดเลย
ก็เดินทางมากันอย่างเนื่องแน่นเลยนะ
พากันเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศในเมืองไทย
เพื่อที่จะมาขอพรบางคนก็มาขอโชคขอลาบด้วยนั่นเองนะคะ
ไปดูบริเวณหน้าศาลกันหน่อย
ประชาชนแต่ละคนที่จะเข้าไปเนี่ยก็จะใช้เวลากันไม่มากมายเท่าไหร่นะ
ไปไหว้ก็จะมีพ่อจำช่วยทำพิธีใช่ไหมคะ
หลังจากนั้นค่ะก็จะไปอีกหนึ่งจุดที่เขาเชื่อกันว่าเป็นขุมทรัพย์

นั่นก็คือเดินต่อไปนิดนึงเดินตามทางเข้าไป
ก็จะไปเจอกับต้นมะเดือยักษ์ต้นนี้
แต่ละคนนะคะพอเขาไหว้กันเสร็จเขาก็เนี่ยแหละก้มเงยมองดูกันแบบนี้
ก็มาขอโชคขอลาบ อ่า ขอโชคขอลาบกันนั่นแหละ
นอกจากนี้อีกหนึ่งจุดค่ะบริเวณลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธ

จำได้นะจำได้ขนาดไม่ได้ให้ดูบ่อยยังจำได้

หลังจากทำพิธีบวงสวงอะไรกันเสร็จสิ้นแล้ว
บางโต๊ะเนี่ยเขาก็จะให้นาคน้อยรำถวาย
เป็นการรำถวายพ่อปู่แม่ย่านะคะ
บางคนเนี่ยเขาก็ชอบดูนาคน้อยร่ายรำเสร็จ
หลังจากนั้นก็เดินไปที่แผงลอตเตอรี่ด้านหน้าหน่อย

ตามจิตศรัทธาของแต่ละคนนะคะ
บางคนเขาคิดว่าเขาอาจจะได้โชคได้ลาบ

และที่นี่เขามีมาตรการในการคัดกรองอย่างดี
เพราะฉะนั้นแล้วคุณมาแล้วมาได้มาไหว้ได้
แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะสมหวังกลับไปนะ